เดือนแห่งความรักมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่า
ตลอดสัปดาห์ที่จะถึงนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง
จะยังคงหนาวเย็นเหมือนกับที่สองวันสามวันที่ผ่านมาหรือเปล่า
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ถ้าหากขึ้นไปตามบนยอดดอย
ในพื้นที่ภาคเหนือจะเห็นภาพของน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับ
ปัจจัยก็มีสองปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศเย็นที่แผลลงมาจากจีนนะครับ
รวมไปถึงคลื่นลมที่มีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่เหนืออีสาน
ทำให้อากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สังเกตว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือลมหนาวนั้น
มีการพัดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวส่งผลทำให้ในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนืออีสานได้รับความเย็นอย่างเต็มที่
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมก็แรงด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะสังเกตว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนสีเหลืองมีการแผลลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยในพื้นที่ทางตอนบนตั้งแต่ภาคเหนือ
ไล่ลงมาจนถึงภาคกลางตอนล่างในช่วงเช้าจะค่อนข้างเย็นสบายนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ที่อยู่แถวบริเวณใกล้ทะเลอย่างเช่นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นที่มีความรุนแรงรวมไปถึงฝนที่มีโอกาสตกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์คลื่น
สังเกตว่าจุดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่มีกระแสลมค่อนข้างแรงแล้วก็ทำให้เกิดการก่อตัวของคลื่นที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
และหลังจากนี้ไปต้นไปก็มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนที่จะมีบทบาทต่อพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
สังเกตว่าสีฟ้าคือจุดที่มีความแรงของลมค่อนข้างแรงนะครับ
มีกระแสลมเหล่านี้ผ่านก็จะมีอากาศเย็นต่อเนื่อง
นั่นหมายความว่าอุณหภูมินั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วใน
แต่ละวันนะครับรวมไปถึงในช่วงเช้า
กลางวันเย็นอุณหภูมิก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตั้งแต่ช่วงวันนี้ต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์นะครับ
สังเกตว่าช่วงเช้ายังคงเย็นสบายในพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
หลังจากนั้นกลางสัปดาห์อาจจะอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเพราะว่าอากาศเย็นนั้นแผ่วลงไปนิดนึง
แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับในช่วงสุดสัปดาห์หน้าอากาศก็จะค่อยกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการคาดการณ์นะครับ
ยังไงใครจะวางแผนทำกิจกรรมต่างยังคงต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ